ท่านผู้ชมครับติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะฮะ
เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
นี่ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของความหึงหวง นะฮะหรือว่า สามีภรรยาเวลามีปัญหากันทะเลาะกันแล้วชอบใช้ความรุนแรงต่อกัน ค่ะ
ล่าสุดหญิงสาวคนหนึ่งเธอต้องเสียชีวิตเพราะถูกสามีทำร้ายนะฮะ ค่ะ
นี่ครับนี่คือที่โรงพยาบาลนะครับ
ที่ครอบครัวไปดูศพเนี่ยบอกว่าร่องรอยมันเต็มตัวไปหมด
ถูกสามีทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
อายุเพิ่งยี่สิบสองปีเท่านั้นเองนะฮะสำหรับผู้ตาย
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ในท้องที่สพสามชุกนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่าหญิงสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปี
สมมุติว่าชื่อน้องฟางก็แล้วกัน น้องฟางเนี่ย ถูกซ้อมโดยสามีตัวเอง
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
คือญาติญาติเนี่ยนำตัวมาส่งโรงพยาบาลก็ไม่ทันแล้วนะฮะเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
สภาพศพของน้องฟางมีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายเต็มไปหมด
โดยเฉพาะแขนแล้วก็ขาแล้วก็ที่ศีรษะด้วยนะครับ
ที่หัวเข่านี่มีรอยบวมช้ำแบบอย่างเห็นได้ชัดมาก
แถวแถวตรงบริเวณนี้นะฮะแถวน่องแถวหัวเข่านะครับ
แต่ว่าตามแขนตามขาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ
คือครอบครัวกับญาติของน้องฟางที่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยบอกกับตำรวจ
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือสามีของผู้ตายชื่อว่านายพี่บูล
นามสกุลสงครามอายุยี่สิบเจ็ดปี นายพิบูลนะฮะ ท่านผู้ชมครับ
คือญาติบอกว่านายพิบูลเนี่ยเป็นคนลงมือแล้วหลังก่อเหตุ
พี่บูลก็ไปมอบตัวแล้วนะฮะไปมอบตัวกับสพสามชุก
นี่คือนายพี่บูลนะครับสามีของน้องฟาง
สารภาพว่าทำร้ายน้องฟางก็คือภรรยาเนี่ยทำร้ายเขาจริง
ซ้อมเขาจริงสุดท้ายเขาเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำนะส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตามขั้นตอน
แล้วผลชนะสูตรล่าสุดออกมาบอกว่าน้องฟางเสียชีวิต
สาเหตุการเสียชีวิตก็คือนี่เลยฮะ ระบบ หายใจล้มเหลวจากปอดฟกช้ำ ค่ะ
จากการสอบสวนเนี่ย ทำให้ทราบว่าน้องฟางกับนายพิบูล
เขาอยู่กินเป็นสามีภรรยากันมาหลายปีมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
ลูกสาวอายุห้าขวบ นายพิบูลเนี่ยเขามีอาชีพเลี้ยงไก่ชน
ส่วนน้องฟางเป็นแม่บ้านนะก็อยู่บ้านคอยดูแลลูกสาวนะฮะ
แต่ทั้งคู่เนี่ยเขาทะเลาะกันบ่อย คือตัวของนายพิบูลเองเนี่ย
ก็เหมือนกับว่ายังไม่ยอมตัดขาดจากภรรยาเก่านะแล้วก็มีปัญหาเรื่องความหึงหวง
กับทางน้องฟางผู้ตายด้วยคือน้องฟางเนี่ยเหมือนกับเธอก็พยายามจะไม่ทนนะฮะ
หอบเสื้อผ้าหนีออกจากบ้านไม่อยู่กับนายพิบูลมาแล้ว
นายพี่บูลก็ตามไปง้อขอคืนดีแล้วก็จะใจอ่อนกลับมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ทุกครั้ง
ท่านผู้ชมฮะที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้คือห้องที่เกิดเหตุนะครับ
คือญาติญาติเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
นะฮะยี่สิบหกกันยายน นายพิบูลกับน้องฟางภรรยา
เขาอยู่ในห้องลักษณะเหมือนกับนอนกลางวันนะห้องตรงนี้เป็นห้องชั้นล่างของบ้าน
คือระหว่างที่อยู่ในห้องนายพี่บูลบอกว่าก็มีเรื่องทะเลาะกันอย่างรุนแรง
นายพิบูลบอกด้วยความโมโหใช้มือเนี่ยบีบต้นแขนภรรยาอย่างแรง
แล้วเอาไม้กวาดเนี่ยมาตีซ้ำตามร่างกายอีกหลายครั้ง หลังเกิดเหตุ
คือน้องฟางเนี่ยถูกทำร้ายไปแล้วแต่ไม่ได้ออกมาบอกใคร
เขาก็ยังนอนกันอยู่ในห้องตอนกลางวันนะฮะ
ส่วนลูกสาวอายุห้าขวบเนี่ยอยู่กับแม่ของนายพิบูลด้านนอกห้อง
ที่เป็นห้องโถงชั้นล่างนะแม่ของนายพิบูลชื่อนางก้านตองนะฮะ
ระหว่างที่น้องฟางถูกทำร้ายจนบอบช้ำไปทั้งตัวแล้วแล้วก็นอนอยู่ในห้อง
นายพี่บูลเองตอนนั้นก็เหมือนกับว่าก็พยายามง้อภรรยาว่าโอ้โหเราทั้ง
ทั้งบีบทั้งเอาไม้กวาดฟาดอะไรตามร่างกายเยอะแยะไปหมด
แต่ภรรยาก็บอกว่าอย่ามายุ่งนะบอกหายใจไม่ค่อยออกอย่ามายุ่ง
อะไรประมาณอย่างนี้จนกระทั่งช่วงนึงเนี่ย
ลูกสาววัยห้าขวบเดินมาเคาะประตูห้องเป็นประตูกระจกนะฮะ
ย่าก็คือแม่ของนายพิบูลก็บอกหลานบอกอย่าไปเคาะอย่าไปยุ่งกับพ่อ
กับแม่เขาลูกเขากำลังนอนพักกลางวันกันอยู่
แล้วก็พาหลานเนี่ยไปเล่นที่อื่นค่ะนี่คือน้องฟางนะฮะท่านผู้ชมครับ
อายุเพิ่งยี่สิบสองเท่านั้นเอง นายพิบูลเนี่ย
ระหว่างนั้นเห็นว่าน้องฟางนอนอยู่ ก็เลยออกมาจากห้อง
บอกว่าเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้เมียกินหน่อย
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าน้องฟางที่ว่านอนแล้วหายใจไม่ออกบอกอย่ามายุ่งเนี่ย
คือเธอบอบช้ำจนถึงขั้นเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
ไปซื้อข้าวกลับมาเนี่ยมาปลุกน้องฟางเพื่อจะให้กินข้าว
ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นเขย่าตัวกี่รอบก็ไม่ตื่น
ก็เลยวิ่งออกมาเรียกนางก้านตองแม่ของตัวเองให้มาช่วยดู
คือมาถึงเนี่ยแม่เขาก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายเนี่ยปั๊มยังไงก็ไม่ขึ้น
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่น้องฟางก็เสียชีวิตแล้วนะฮะ อื้อฮือ
นี่นะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
เราก็ตามเรื่องนี้ให้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา

ไปคุยกับนางก้านตองสงครามอายุหกสิบเอ็ดแม่ของนายพิบูล
ก็พาทีมข่าวไปดูในห้องนอนที่จุดเกิดเหตุเลย
แต่ก็ทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
คือแม่ของน้องฟางเข้ามาเก็บข่าวของเครื่องใช้ลูกสาวกลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อวาน
ในห้องก็มีอาหารเสริม
ก็ตัวนางก้านตองก็ยืนยันว่าลูกสะพ้ายสั่งมากิน

รับว่าที่ผ่านมาตัวลูกสะพ้ายกับสามีเขาเนี่ยก็ทะเลาะกันตามภาษาผัวเมีย
แต่มันก็ไม่เคยถึงขั้นรุนแรงขนาดนี้
ก้านตองแม่ของนายพิบูลบอกว่าถ้าแม่เห็นแม่ก็เข้ามาห้ามนะ
ยืนยันว่าทั้งคู่เขาไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องภรรยาเก่าของลูกชายแม่นะ
ลูกเลิกกับภรรยาเก่ามานานแล้วแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันอีกเลย
หลังเกิดเหตุแม่บอกว่าเสียใจนะคะ
แม่เองเนี่ยก็รักลูกสะพ้ายเหมือนกับลูกสาวแท้
วันเกิดเหตุก็วิ่งมาดูลูกสะพ้ายเห็นนอนหงายนึกว่าหลับเหมือนคนหลับปกติ
ลูกชายก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไรก็เลยให้หารถพาไปส่งโรงพยาบาล
ระหว่างนั้นแม่เองช่วยปั๊มหัวใจลูกสะพ้ายนะ
เป่าปากปั๊มหัวใจหวังให้ลูกสะพ้ายฟื้นคืนมาแต่ก็ไม่เป็นผล
ก็รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ครอบครัวของลูกสะพ้ายโกรธมากแน่
แต่แม่เองก็เสียใจไม่แพ้กันแล้วก็อยากจะขอโทษครอบครัวของลูกสะพ้ายด้วย
ลูกชายมีท่าทีเป็น โอ้โหมันก็ใจเสียสิคนมัน
รักมัน มันไม่ได้คิดว่าตายหรอก บอกเลยว่ามันรักมาก ไม่คิดว่าตายหรอก ลูกสะใภ้เคยปรับทุกข์หรือบ่นแม่ไหมว่า
แม่เนี่ยทำร้ายตลอดเคยไหมไม่นะ เขาก็ไม่พูด ไม่บอกนะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไร
มีแต่ว่าถ้าพอถ้าโดนจับบีบนะมันจะอวด
แม่แม่ดูตรงนี้ไอ้บูมันบีบตรงนี้ เขาบอกมันเป็นอะไร
แต่ว่ามือมือผู้ชายใช่ไหมพอบีบก็ทนตัวมันเล็ก มันก็เขียวหมดเลย
แม่ของฝ่ายชายก็พาทีมข่าวไปดูซุ้มไก่ชนสอสงคราม
ที่เขาเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงไก่ชนเอาไว้ขายนะคะ
ก็อยู่หลังบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยซุ้มไก่ชนสอสงครามตรงนี้
นี่เป็นลักษณะสภาพบ้านนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้ตำรวจสพสามชุก
คุมตัวนายพี่บูลผู้ก่อเหตุนะฮะนี่ฮะ
คุมออกมาจากห้องคุมขังเพื่อมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรตอนที่นักข่าวพยายามจะสอบถามนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิตเนี่ยตำรวจพาไปทำแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ
อยากพูดอะไรไหมบูน อยากพูดอะไรไหมคะ
อย่างเราเห็นนะ เราเราได้จะพูดอะไร
อยากพูดอะไรถึงกับฟางบ้างไหมคะ
ก็มีเพื่อนเพื่อนของนายพิบูลวันนี้มาที่สพสามชุกนะฮะก็เอาพวกข้าวนะ
พวกน้ำอะไรพวกนี้นะครับซื้อมาฝากเพื่อนที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหา คือมีเพื่อนที่บอกกับเรานะครับ
ของนายพี่บูลบอกว่าที่ผ่านมาพี่บูลเองเขาก็ดูเป็นคนปกตินะไม่เหมือนกับเป็นคนอารมณ์ร้อนอะไร
แต่ก็ไม่เคยรู้เรื่องว่าเวลาเขาอยู่กับภรรยาเนี่ยเขามีเรื่องแบบชอบทำร้ายหรือว่าตบตีภรรยาอะไรหรือเปล่า
เขาอารมณ์เป็นไงบ้าง เขาก็ปกติเนี่ยคนปกติ เขาก็ไม่ได้ร้อนก็ไม่ได้คนขี้โมโหอะไร อารมณ์ร้อนไหมหรือใจเย็น เขาเคยทำร้ายเมียบ้างไหม ที่ผ่านมาระยะห้าหกปี
พันตำรวจเอกโสพลสารสุวรรณผู้กำกับการสภ.สามชุกบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่านายพิบูลสารภาพว่าทำร้ายร่างกายน้องฟางจนเสียชีวิตจริงนะ
แต่ว่ารายละเอียดต่างเนี่ยอยู่ในสำนวนคดีนะครับก็ยังไม่ขอเปิดเผยก็แล้วกัน
เบื้องต้นนายพิบูลถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับ
ทำแผนชี้จุดเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของน้องฟางผู้เสียชีวิตค่ะ
อยู่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลเขาดินอำเภอเดิมบางนำบวชนะคะ
ก็บอกว่าครอบครัวก็รับศพมาแล้วจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
นำมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะแน่นอนคงไม่ต้องบรรยายว่าบรรยากาศโศกเศร้าขนาดไหนนะคะ
แม่ของน้องฟางนางกัญญาชานุษย์อายุสี่สิบหกก็บอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ย
ลูกสาวโทรมาบอกแม่ว่าให้ไปรับหน่อยให้พาออกมาจากบ้านสามีหน่อย
โทรหาแม่แบบนี้หลายครั้งนะคะ เพราะทนไม่ได้ที่สามีทุบตีทำร้ายร่างกาย ครับ
แม่บอกทุกครั้งที่เจอลูกสาวรอยช้ำเต็มเลยแต่รอยช้ำมันจะไปอยู่ในร่มผ้า
เหมือนกับไม่ให้คนนอกรู้ว่ามีการทำร้ายร่างกาย
แม่ของน้องฟางบอกว่าครั้งแรกที่ลูกสาวโดนลูกเขยทำร้ายเนี่ยนะ
ก็คือกลางปีหกสาม ลูกสาวโดนทุบโดนตีโดนตบหน้าจนเลือดกำเดาไหล
แล้วลูกสาวก็โทรหาแม่ให้แม่ไปรับกลับบ้าน
ตอนนั้นน่ะลูกเขยตามมาใช้ปืนยิงข่มขู่ขู่ว่าจะยิงแม่ด้วยนะคะ ครับ
แต่สุดท้ายมาขอขมาแล้วสัญญากับแม่ว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
จะไม่ทำร้ายลูกสาวแม่อีกแล้วก็รับลูกสาวแม่กลับไปอยู่ด้วยกัน
อันนี้ครั้งแรกนะคะครับแต่ยังไม่หมดครั้งที่สองต้นปีนี้แหละ
น้องฟางหนีออกมาไปอยู่บ้านญาติที่เชียงรายเพราะว่าทะเลาะกับผู้ต้องหานี่แหละ
ประเด็นก็คือผู้ต้องหาไม่ยอมเลิกติดต่อกับภรรยาเก่า
แต่ผู้ต้องหาใส่ร้ายน้องฟางว่าน้องฟางหนีตามผู้ชายใช้ปืนอีกแล้วเอาปืนไปขู่อีกแล้ว
แล้วก็ทำเหมือนเดิมไปขอคำมาแม่น้องฟางตามน้องฟางให้กลับไปอยู่ด้วย
น้องฟางกับแม่ก็ยอม แล้วมันยังไม่จบมีอีก
ครั้งที่สามสิงหาคมปีนี้น้องฟางโทรบอกญาติว่าช่วยหน่อย
พาหนีหน่อยทะเลาะกันอีกแล้วเรื่องภรรยาเก่าของฝ่ายชายอีกแล้ว
แต่แม่ก็ห้ามเอาไว้น้องฟางก็เลยต้องทน
ทนอยู่กับสามีมาเรื่อยจนเนี่ยยี่สิบหกกันยายน
ฟางถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะดูสิคะครั้งแล้วครั้งเล่า
แม่น้องฟางยอมรับว่าปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากลูกเขย
ไม่ยอมเลิกติดต่อกับภรรยาเก่า
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุสองวันแม่ฝันถึงลูกสาวนะคะ
แม่บอกแปลกมากฝันว่าลูกสาวแต่งตัวสวยเชียวมายืนเรียกแม่
พอจะคว้าตัวเอาไว้ลูกสาวหายวับไปเลย

ยืนยันว่าครั้งนี้ถ้าลูกเขยจะมาขอโทษมากราบขอโทษ
มาขอขมามาขออภัยอะไรก็ตาม
ไม่เอาแล้วนะ แม่ไม่ให้อภัยอีกแล้วนะ ครับ
เพราะว่าครั้งนี้ลูกสาวแม่คือตายนะ
อยากให้ตัวลูกเขยชดใช้กรรมในคุก
ไปอยู่ใหม่มันก็มันก็ดูดีมีความสุข
แต่พอมันท้องมาแล้วมันก็เหมือนจะมันจะไม่ค่อยมีความสุข
ผัวมันกดขี่ผัวมันก็จะซ้อม
ตอนท้องน่ะมันยังตบนะเอาด้ำปืนตบเมียนะตอนท้องอะ
โดนทำร้ายทีมก็จะโทรไปหาทีแม่มารับหนูที
เราก็ไปรับลูกหนูไม่ยอมอะยังไงหนูก็ไม่ยอม
หนูก็ไม่เห็นว่าเขาปั๊มจริงไม่จริงเขาก็พูดได้อะ
คนเราพูดยังไงก็พูดได้อะไม่มีคนเห็นคนรู้คนเห็น
ไม่เคยได้ยินเสียงทะเลาะกันทะเลาะกันก็ไม่เคยถึงขั้นรุนแรงแบบนี้
ไม่จริงเขาโกหก
ลองไปถามคนแถวนั้นดูได้สืบถามได้เลยคนแถวนั้นน่ะ
เพียงแต่ว่าเขาจะกล้าพูดหรือไม่กล้าพูดเท่านั้นเนี่ย

คือหาหาเบอร์โทรแบบที่ว่าข้างบ้านอะไรอย่างนี้แอบโทรมาหา
ก็เลยไม่ให้ใช้โทรศัพท์ก็เหมือนว่าใช้เครื่องเดียวกัน

สาเหตุหลักเลยก็คือว่าทางนู้นยังไม่ยอมเลิกกับเมียเก่า
ก็คือเขาเคยมีเมียเก่าคนนึง
แล้วก็เลิกกันแล้วก็มาได้กับน้อง
คือมาอยู่กับน้องแต่เขาก็ไม่ยอมเลิกกับเมียเก่า

ก็คือเหมือนว่าเขาจะพาคนนู้นมาด้วย

คือเหมือนว่าไปมาหาสู่อะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมคะและทีมข่าวของเราสังเกตเห็นที่แขนซ้ายของน้องฟางนะคะ
มีรอยสักเป็นรอยสักเป็นรูปหน้าของสามีที่เป็นผู้ต้องหา
นี่ค่ะ รอยสักแบบนี้ แล้วก็มีชื่อนายพิบูลสงคราม ครับ
ทีมข่าวถึงขั้นโอ้โหเห็นแบบนี้ถามแม่ของน้องฟางเลยนะ
ว่าโอ้โหน้องฟางศักดิ์หน้าสามีแล้วก็มีชื่อนามสกุลสามีอย่างนี้เหรอ

แม่น้องฟางบอกว่าเปล่าเลย ลูกเขยบังคับ

ลูกเขยบังคับให้น้องฟางสักรูปหน้าตัวเองเอาไว้

ด้วยความหึงห่วงกลัวน้องฟางจะไปมีคนอื่น
ก็เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของอะไรแบบนี้ถึงขั้นให้ศักดิ์แบบนี้เลยนะคะ ทุกครั้งที่เจอนี่เห็นรอยช้ำไหม มันก็ไม่ค่อยผมดูหรอกพี่ มันรู้นิสัยผมอะเพราะผมใจร้อน ค่ะ เราเคยมีการเรียกน้องเขยมาคุยไหมว่าทำไมต้องทำน้องเราแบบนี้ เคยอยู่ครั้ง
นี่คือเสียงพี่ชายแท้ของน้องฟางนะคะ
ก็บอกว่าเพิ่งโทรคุยกันครั้งสุดท้าย ยี่สิบห้า กันยายน
อย่าทำร้ายน้องสาวเขาอีกน้องเขยเคยรับปาก

โพสต์ภาพซุ้มไก่ชน มีข้อความเกี่ยวกับไก่ชน
ระบุว่าไก่อ่อนๆตอนปุ่มตีสามอันขอเหมือนเหมือนกันหน่อยนะ
กันยายนโพสต์ภาพเพื่อนแล้วก็มีข้อความบอกว่า
ความสุขเล็กของเด็กเลี้ยงไก่
กันยายนโพสต์ภาพนั่งกินข้าวคนเดียว
ทีมข่าวก็ไปดูตรวจสอบย้อนหลังอะค่ะช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
นายพิบูลไม่ได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาไม่ได้โพสต์ภาพกับลูกสาวเลยนะคะ
ส่วนใหญ่โพสต์ภาพคนเดียว โพสต์ภาพซุ้มไก่ชนแค่นั้นเลย ครับ
ส่วนเฟซบุ๊คของนางเสาฟางผู้เสียชีวิตนะคะ
ใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปของเธอเองที่อยู่กับสามีและลูกสาว
แต่เฟซบุ๊คของตัวผู้เสียชีวิตเองก็ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วอะค่ะ
นี่ค่ะ นี่เป็นโพสต์ของน้องฟางนะฮะ
ที่เธอได้โพสต์เอาไว้ลักษณะเหมือนกับบอกว่ามันต้องดูที่การกระทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
คำพูดไม่สำคัญเท่าการกระทำอะไรที่เธอสื่อออกมาประมาณอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางครอบครัวของน้องฟางที่เสียชีวิตจะไปยื่นคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาที่ศาลตอนที่ตำรวจพาไปฝากขังที่ศาลนะครับ
ก็จะตั้งศพสวดสามคืนแล้วก็จะชาปนกิจศพนะฮะ
คือทางครอบครัวของผู้ตายเนี่ยบอกว่าโอ้โหถูกทำร้ายบ่อยเหลือเกิน
ใช่ค่ะเขายืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ยอมให้อภัยแน่นอน
แต่ในมุมของเพื่อนเขาบอกว่าเอ๊ะพี่บูลนี่ก็ดูเป็นคนร่าเริงปกติไม่อารมณ์ร้อนนะ
คือบางคนนะไม่ได้หมายถึงพี่บูลนะแต่บางคนเนี่ยคุณเดี๋ยวมาสอนคืออยู่กับเพื่อนเนี่ยดูอารมณ์ดีเป็นคนดี

แต่สุดท้ายหลักฐานการทำร้ายแต่ละครั้งมันมีหมดไงฮะ